ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ
มันเป็นเหตุการณ์ที่สามีพยายามจะขอกุญแจรถแท็กซี่จากภรรยาอ่า
ไม่ได้ก็ นี่สุดท้ายมันมีการใช้กำลังกันเกิดขึ้น นี่เหรอคะ
อันนี้ฝั่งสามีนะฝั่งภรรยาเขาบอกเขาสู้แรงไม่ไหวอะ
มีดปักอก อุ้ย ดูสิเห็นไหมฮะ เช้ามืดวันนี้นะครับ
แต่ตอนกู้ภัยมาถึงก็นี่ฮะแสงแดดฟ้าสางมาแล้วนี่นะฮะ
นี่คนเจ็บอายุสี่สิบห้าปีนะครับโชเฟอร์แท็กซี่
นี่ฮะ ตอนนั้นอยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแถวสายใหม่นะครับอกด้านขวาเนี่ยมีมีดปักอยู่นะฮะ
กู้ภัยก็รีบประถมพยาบาลนี่แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
คนก่อเหตุก็คือภรรยาของคนเจ็บนะฮะ หลังก่อเหตุก็ หายไปจากที่เกิดเหตุนะครับ
ติก็เลยไปตามเรื่องนี้หน่อยนะฮะลงพื้นที่ไปแล้วก็ได้เจอกับพนักงานปั๊มน้ำมันนะครับ
แถวสายใหม่นะฮะบอกกับติว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์หรอก
แต่ได้ถามคนมีโอกาสคุยกับคนที่ก่อเหตุเขาบอกว่าคนก่อเหตุกับคนเจ็บเนี่ยเป็นสามีภรรยากัน
ขับรถแท็กซี่ทั้งคู่ปมเหตุเนี่ยเนื่องจากคนเจ็บก็คือฝ่ายสามีไปมีผู้หญิงอื่นพอถูกจับได้
ฝั่งของเมียก็พยายามจะขอออกห่างช่วงเกิดเหตุทั้งคู่นัดมาเจอกันที่ปั๊มน้ำมัน
ต่างฝ่ายต่างขับรถแท็กซี่ของตัวเองมาแล้วลงมาเคลียร์กัน
โดยฝั่งของสามีเนี่ยพยายามยึดกุญแจรถแท็กซี่ของเมียไว้ เพราะกลัวเมียจะหนีไป ค่ะ
พอไม่ได้เนี่ยก็เลยใช้กำลังเนี่ยคือบีบแขน ลัดตัวอะไรพวกนี้
ฝั่งของเมียก็สู้แรงไม่ไหวคว้ามีดขึ้นมาแล้วก็แทงเข้าไปปักเข้าหน้าอกผัวเลยนะฮะ
ก่อนที่จะยืนรอกู้ภัยแล้วกู้ภัยก็มาช่วยสามีนำตัวส่งโรงพยาบาล
มีเมียไปเคยไปอยู่กับเขาแล้วก็กลับมาเขาก็รับคืนได้เขาบอกอย่างนี้เนอะ

ก็ในเมื่อกลับมาอยู่ด้วยกันแล้วยังทำไมทะเลาะอีก
มันจะเอารถหมดทั้งสองคันแต่เมียมันเป็นคนผ่อนหมดนะ
รถสองคันเนี่ยขนาดบ้านมันยังไม่ได้เช่าเลยมีเมียเช่าหมด
รถสองคันนี้แม่ก็รับผิดชอบหมดเลย
ก็เห็นใจผู้หญิงสิ ถ้ามีเมียน้อยนี่เจอมาแล้ว
นี่เห็นไหมดูติติฟังเรื่องราวแล้วติยิ้มเลยเห็นไหม
เข้าตัวเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงติเนี่ยเขาก็จะถนัดทำข่าวอาชญากรรม
ถนัดข่าวแนวนี้ อ่านี่เห็นไหมหนวดกระดิกเลยเห็นไหมติ
ขณะเดียวกันนะครับมีพนักงานปั๊มอีกคนนึงบอกว่าช่วงเกิดเหตุกู้ภัย
ก็จังหวะขับรถมาเติมน้ำมันพอดีนะฮะ ค่ะ
ช่วยเหลือคนเจ็บได้ทันเวลานะครับนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้อาการก็ปลอดภัยแล้วแท็กซี่ของคนเจ็บยังจอดทิ้งอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะฮะ
ติก็ไปถามที่สอนอสายไหม ว่าเออมันเป็นยังไงกัน
คือมีขดงคดีอะไรแจ้งความกันไหม
ตำรวจบอกว่ายังไม่มีใครมาแจ้งความเรื่องนี้นะฮะ อ่า ค่ะ
ส่วนฝั่งเมียของคนเจ็บก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้